เวลาเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น

จะพาไปจุดชมวิวมุมสูงที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น
จะได้ชมวิวกรุงโตเกียวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ทำให้รู้สึกเหมือนว่าเดินเล่นอยู่กลางอากาศ

แต่คิดว่าหลายคนคงจะเคยได้ขึ้นไปกันบ้างแล้ว
ตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปชมกรุงโตเกียวกันครับ

กว้างไกลสุดสายตาองศานี้
หอคอยที่สูงที่สุดในโลก หกร้อยสามสิบสี่ เมตร
จุดชมวิวโตเกียวสำหรับถ่ายภาพมุมสูงที่ต้องร้องว้าว
ด้วยความสูงที่เหนือกว่าตึกอื่น

ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเดินเล่นอยู่กลางอากาศค่ะ
เพื่อเป็นหอส่งสัญญาณโทรทัศน์และวิทยุ

สูงขนาดนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องแผ่นดินไหวนะคะ
เพราะโครงสร้างถูกออกแบบรองรับแรงสรรสะเทือนจากแผ่นดินไหว

คือจุดชมวิวที่ความสูง สามร้อยห้าสิบ เมตร และ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวกันที่ชั้น สามร้อยห้าสิบ
ว้าว ขึ้นลิฟต์เพียง ห้าสิบ วินาทีก็ถึงแล้วค่ะ
เปิดประตูมาเห็นนักท่องเที่ยวต่างจับจองพื้นที่ชมวิวกัน
ไม่พลาดไปชมวิวบ้างดีกว่า
ฝั่งนี้คือด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้
จะมองเห็นทัศนียภาพของย่านกินซ่า ชิบูย่า ฮาราจูกุ และอาซากุสะ
ส่วนฝั่งนี้คือทิศตะวันออกเฉียงใต้

แม้วันนี้หมอกจะหนาไปนิดแต่ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ

สามารถใช้นิ้วจิ้มดูได้ว่าแต่ละจุดคือสถานที่อะไร
หลังจากชมวิวเมืองโตเกียวจนจุใจแล้วนะคะ
แนะนำคุณผู้ชมค่ะว่าให้แวะมาที่โซนบริการถ่ายภาพ

เราจะได้มองเห็นวิวของก้อนเมฆ
และทิวทัศน์ของหอคอยที่สูงที่สุดในโลก

สำหรับค่าบริการถ่ายรูปสวยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เยน

ก็ได้ภาพถ่ายที่ละลึกกลับบ้านเก๋
ก่อนกลับต้องห้ามพลาดไปเดินบนกระจกอันแข็งแกร่ง
ที่มีความหนา สิบสอง มิลลิเมตร ซ้อนกันถึง สี่ ชั้น
ก็มองไปจะสัมผัสได้ถึงความหวาดเสียว
ตั้งตระหง่านเห็นเด่นชัดในเขตซูมิดะ

เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน